จะเปิดไอ้นั่นนะ เนวัดดาวล้านกว่าไลค์
โอ้โห ผมเปิดของผมไปเนี่ยร้อยสี่สิบห้าอย่างของไอ้รัฐบาลเนี่ยให้ดู
หมื่น ผมก็ไม่เข้าใจไปดูอะไรรอยสักหรือไงผมไม่รู้
เนี่ยเนี่ยคือมันผิดเพี้ยนไปหมดอะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นข่าวกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับชื่อของเนวัดดาวนะคะแล้วก็ในข่าวล่าสุดนี้
แม้ว่าจะมีความหวาดเสียวตั้งแต่ต้นเรื่องของข่าว
แต่ว่าพอเรื่อยมาเรื่อยนะคะก็จะถูกจับผิดจากมุมนั้น
จากมุมนี้พยานหลักฐานจนกระทั่งเจอภาวะตีกลับเข้าไปนะคะ
ว่าตกลงเนวัดดาวทำแบบนี้เพราะต้องการสร้างกระแสกลับมาดังอีกครั้งหรือเปล่า
หาประโยชน์จากข่าวคราวนี้ของตัวเองหรือเปล่า
วันนี้เราจะคุยกับเขานะคะว่าตกลงเนวัดดาวคุณเป็นใคร
ทำไมถึงสร้างข่าวนี้ขึ้นมาในตอนนี้สวัสดีค่ะ

จริงวันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะแนะนำเนวัดดาวว่าว่าเป็นใครเหมือนกันนะ
คือเอาข่าวคุณตอนนี้เนี่ยคุณโดนข้อหาอยู่

จริงแล้วการที่เอาสื่อสื่อเอาคุณมานั่งคุยมาฟังคุณแบบนี้เนี่ย

เนตอนนี้คุณคุณมองตัวเองว่ายังไงตอนนี้คุณคือใคร
มันก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งมาตั้งแต่เริ่มจนจนจนวันนี้พี่
บางคนบอกว่ามาจากดินไปดาวแล้วก็กลับมาดิน
ผมยังไม่เคยรู้ถึงความรู้สึกไฟดาวเลย

อะ ผมว่าจอมปลอมอะพี่

ล้านสามการันตีได้ไหมว่ามันรักผมทั้งล้านสามคน
เออรักไม่รักไม่รู้แต่อยากตามตามในวัดดาว

ว่าอย่างเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยของรัฐบาลเนี่ย
เรื่องต่างเนี่ยทำไม ไม่ให้ความสนใจกันล่ะ
เรื่องที่เกี่ยวกับบ้านเมืองที่ท่านทำเป็นเพจอะไรอย่างนี้ไม่สนใจกันเข้าไปดูกันบ้างเหรอ
มาดูอะไรในเรื่องอะไรเรื่องไร้สาระของผม
พอคุณได้ข่าวว่านายกพูดถึง ชื่อคุณแบบ นี้ ผมก็ฮา
ผมฮาเพราะผมชอบนายกอยู่แล้ว
ผมเพิ่งมางอนนายกช่วงสงกรานต์เนี่ยแหละไม่ให้เล่นน้ำ อืม
แต่คุณคิดว่าตอนนี้ข่าวคุณที่ออกมาเนี่ย
มันมีความเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดหรือแล้วแต่จะเข้าใจ
แล้วแต่คนจะคิดพี่หลักฐานมันจบไปหมดแล้ว

ไม่เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ไม่ไม่สิทธิ์ของเขานี่
เอางี้นะถ้าสมมุติคิดเรามองกันอย่างแง่ลบหน่อยนะ

คือคุณเป็นคนที่ไม่น่ายกย่อง

ที่พี่พูดอะที่พี่พูดอะไม่น่าเอาอย่างไม่น่าชื่นชมไม่น่าอะไร

แต่มันขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละครั้งด้วย

อย่าไปเอาอย่างมันมันช่วยคนไม่ถูก
อย่าไปชื่นชมมันมันช่วยคนไม่ถูก

ปืนยิงตัวเองถูกต้องอย่าไปเอายางมัน
มันไม่น่าชื่นชมเลยการยิงตัวเองถูกต้องมันไม่น่าชื่นชม
เพราะฉะนั้นคำแต่ละคำเนี่ยมันจะใช้ได้ต่อการกระทำของแต่ละการกระทำ
มันไม่สามารถมาวัดรวมเหมารวมในตัวผมได้
ตอนนี้เพจคุณเนี่ยนะคะคนตามอยู่ล้านสามเศษนะ
ไม่แน่ใจว่าในช่วงจังหวะตั้งแต่เกิดเหตุช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
กระทั่งเรามานั่งคุยกันวันนี้เนี่ยจะพุ่งพลวดขึ้นมาอีกเท่าไห
ไม่พุ่งหรอกพี่เหมือนเดิมผมนั่งดูผมไม่ค่อยดูหรอกแต่ผมจะจะรู้
เพราะว่ามันจะมีการแจ้งเตือนว่าวันนี้มีคนมาติดตามคุณเพิ่มอีกเท่าไหร่
ก็ปกติก็เพิ่มขึ้นวันละพันสองพันปกติ
เอางี้นะเราคุยเรื่องเหตุการณ์ล่าสุดก่อน
เหตุการณ์ล่าสุดความสิ่งที่มันเกิดขึ้นสาเหตุมันมาจากอะไร

สันดานการแก้ปัญหาด้วยการทำร้ายตัวเอง อันนี้สันดานหลัก

สันดานหลักมันเป็นสันดานที่เกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อตอนเล่นยา
สมัยที่ช่วงเล่นยาสมัยอายุ สิบหกสิบเจ็ดประมาณนั้น

ช่วงนั้นก็คือเล่นยาเก็บตัวอยู่แต่คนเดียวอยู่ในสภาวะฟุ้งซ่าน
ไม่พูดคุยกับใครเพราะรู้สึกว่าคุยกับใครไม่รู้เรื่อง

พูดกับตัวเองคุยกับตัวเองตอบกับตัวเองจบกับตัวเองหมดทุกอย่าง
ลงโทษตัวเอง ทำผิดอะไรมาแล้วแต่ลงโทษตัวเอง
เป็นคนที่ไม่ชอบให้อารมณ์ค้างคาอยู่ในใจ
สมัยก่อนอะใช่เวลาเราหงุดหงิดเนี่ยจะไปพานเพื่อน
พานชาวบ้านพานคนรอบข้างจะเป็นที่เกลียดชังของคนรอบตัว
พอออกจากเรือนจำมาตอนที่อยู่ในเรือนจำมารู้
ไต่นั่งคิดนั่งตองถึงเรื่องเก่าที่ผ่านมาทำไม
เราก็เป็นคนรักเพื่อนคนหนึ่งนะแต่ทำไมเพื่อนฝูงถึงหายหลังอะไร
เฮ้ยเพราะเราเองนี่หว่าเราเราบอกว่าเรารักเพื่อนแต่เราเผด็จการจังเลยอะไรเงี้ย
ความคิดของเราเป็นใหญ่เพราะฉะนั้นออกมาครั้งนี้ก็แก้ตัวก็คือ
ไม่เชิงแก้ตัวหรอกเปลี่ยน เป็นเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ในทางที่ดี
เวลามีอะไรที่ค้างในใจ จะไม่ปล่อยมันไว้ จะรีบระบายออกมา
แม้กระทั่งการระบายออกมาด้วยความเจ็บปวดของตัวเองการทำร้ายตัวเอง
เพราะฉะนั้นการทำร้ายตัวเองที่เกิดขึ้นของเนเนี่ยเนรู้อยู่แล้วมันไม่ดี

เลิกทำครับเพราะผมรู้สึกว่าผมโล่ง
มันเปลี่ยนเป็นวิธีอื่นไม่ได้เลยเหรอ?
มันถามว่ามันมีไหมมันมี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้าง
แต่เนื่องด้วยผมเป็นคนที่มีอะไรแล้วผมไม่พูด มันเลยทำให้คนรอบข้างไม่รู้ว่าผมต้องการอะไร

สิ่งที่ทำตอนนี้ก็คือเหมือนหนึ่ง ทำเรียกร้องความสนใจคนรอบข้างด้วย
คนรอบข้างในที่นี้ไม่เกี่ยวกับโลกโซเชียลนะ เกี่ยวกับคนในชีวิตจริงของเรา
ครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงให้รู้ว่าตอนนี้นะ

นี่คือสิ่งที่คิดแล้วก็ทำมาตั้งแต่ตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดหรือเปล่า
แค่ถามพอแล้วว่าเป็นอะไร
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพี่เกิดก่อนเยอะเลยเนี่ยนะเราก็จะมองว่าก็เป็นลักษณะของเด็กน่ะ
คือเมื่อต้องการความสนใจก็จะมีวิธีแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจากตอนนั้นจนถึงตอนนี้มันเป็นสิบปีแล้ว
พี่ใช้คำว่านิสัยติดตัวดีกว่านะ

เหมือนเดิมจนกระทั่งครั้งล่าสุดเหรอ ครับ ก็
ครั้งล่าสุดก็คือปืนแหละครั้งที่ผ่านมาครั้งล่าสุด
เอางี้นะ ก่อนหน้านั้นก็มี แต่ไม่ไม่ไม่ได้ให้ออกมาเป็นสื่อ
เพราะถ้าออกมาเป็นสื่ออันนั้นน่าจะโดนหนักกว่านี้ด้วย
ขอวิสาสะใช้คำแรงๆกับแขกรับเชิญนะคะครับ

คืออย่างวันนี้คุณเล่าคุณย้อนกลับไปเล่าได้ตั้งสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก่อนคุณทำร้ายตัวเองครั้งล่าสุดคุณก็รู้อยู่แล้วมันไม่ดี

ถามว่าไม่ได้เรียนรู้เลยเหรอมีรู้นะ รู้รู้ว่ามันไม่ดี อืม
แต่พี่เข้าใจคำว่าคำที่ผมใช้ทำไมผมถึงใช้คำว่าสันดาน
ผมถึงไม่ใช้คำว่านิสัยอะเพราะผมรู้แล้วว่ามันแก้ไม่หายอะ
มันคือสันดานของผมมันสันดานเร็วๆสันดานเสียๆของผมข้อหนึ่ง
คือเนยกลับมองว่าเนี่ยมันคือสิ่งที่มันติดตัวแล้วก็ยอมรับ
แต่เน ไม่ได้มอง ว่ามัน เพราะว่าผมไม่เคยคิดที่จะรักษามัน
กำลังจะถามกำลังจะถาม ไม่เคยคิดไปรักษามันเลยก่อน
คือไม่รู้สึกว่าเราอาจจะมีความผิดปกติ
เพราะว่ามันยังไม่เคยเจอบทเรียนครั้งที่แรงแรงแรง
เพราะเราไม่เคยอยู่จุดที่ที่มีคนจับจ้องมากขนาดนี้
ก่อนหน้านี้คนจับจ้องไม่กี่คนทำร้ายตัวเองก็ธรรมดา

พอมาวันนี้คนคนติดตามเยอะพอมาเริ่มมาอยู่ตรงนี้ได้นาน
คนเริ่มติดตามเยอะเราก็ไม่รู้ว่าคนติดตามเราเยอะ

สิ่งที่ใช้ในวันนี้มันไม่ใช่เศษแก้วอะ
มันเป็นอาวุธปืนซึ่งมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว

รู้หมดดีชั่วผมรู้หมดแต่ผมก็ยังทำมัน
ใช่ไหมคะแล้วก็ใบที่ไปโรงพยาบาลต่าง

คือตั้งใจแค่จะทำร้ายตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตาย ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่คือจะบอกว่าครั้งล่าสุดนี้
ยอมรับแล้วพร้อมหรือยังที่จะต้องรักษาว่าเฮ้ย
สภาพจิตเราอาจจะต้องอาจจะต้องได้รับการเยียวยาแล้ว

แต่ผมมีวิธีรักษาอย่างหนึ่งของผมที่
ผมว่าน่าจะดีกว่าการไปพบหมอ
แต่แต่ผมยังไม่บอกค่อยไปบอกเอาช่วงนู้นเลย

เนี่ยจะมีปล่อยผลิตภัณฑ์ตัวอะไร
จะมีงานในวงการจะมีอะไรหรือเปล่าทำขนาดนี้
ตรงนี้มันเป็นงานสินค้าที่ผมทำมาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วพี่นะ

ผมมีใช่ผมมีสินค้าของผมอยู่

มันไม่ใช่สบู่กันกระสุนพี่

ผมต้องทำให้ตัวเองขาวขึ้นขาวขึ้นขาวขึ้นไม่ดี
อย่างสมมุติเอางี้ตอนนี้สมมุติว่าพี่เชื่อคุณหมดทุกอย่างนะ

ไม่สมมุติสมมุติพี่เชื่อหมดทุกอย่างนะ

ถ้าดูแล้วเนี่ยคือก่อนอันนี้เนก็แผ่วป่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือกลับมาก็ตั้งใจว่ากะไม่ตายอะ
กะไม่ตาย แต่มันก็จะกลับเด้งขึ้นมาอีกครั้งเอ อ
มันก็ได้กระแสอีกครั้งไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเหมือนกันนะ
ถ้าพูดว่าใช้วิธีนี้สร้างกระแสผมขอถามพี่หน่อยดีกว่าว่า
ผมจะโง่ขนาดสร้างกระแสให้ตัวเองเป็นโจรอะที่เราคุยกันก่อนนะเนี่ย ผม อืม
ถ้าผมจะสร้างกระแสใครสร้างกระแสก็ต้องสร้างให้ตัวเองเป็นพระเอกเลย
แต่คุณแคร์ด้วยเหรอเพราะว่าในเพจคุณอะ
หรือว่าเวลาคุณพูดคุณก็ไม่สนใจหรอกว่าคนจะมองคุณว่าขาวหรือดำ
แต่มันจะดีกับกันไหมนะกับการที่จะสร้างสร้างกระแสทั้งที
สร้างกระแสในทางที่ดีดีกว่ากันไหมล่ะ
เราวิ่งตามจับคนร้ายสรุปต่อสู้กันปล่อยคนร้ายได้เอากระเป๋ากลับมาคืนได้เป็นฮีโร่
คนชื่นชม แบบนี้ไม่ได้กระแสกว่า
แต่คุณไม่ได้มามาดพระเอกอยู่แล้วนี่ คุณก็ พร้อมจะ เป็น คือจริงๆถ้าคนพร้อมถ้าคนตั้งใจจะสร้างกระแสเนี่ยพี่
เอาง่ายดีกว่าผมไม่พูดดีกว่าเอาเป็นว่า

เพราะเขาเพราะคนตรงเนี้ยคนทำงานนี้มันอยู่ได้เพราะกระแสพี่ๆ
บอกผมเสมอว่าเฮ้ยเน ทำไมไม่ปั่นกระแสแบบคนนู้นน่ะ เนกับฮิวทำไมไม่ปั่นกระแสแบบคนนี้อะ แบบทำน่ารักกุ้งกิ้งนุ่งนิ้งแบบว่ากระแสอะเอาเอาเอากระแสคู่รักก่อนให้น่า
พี่มันจะกระแสคู่รักไงผมโดนมันด่าทุกวันจะให้ผมเอากระเอาเอาตรงไหนมานั่งหวานกันนะ เอาก็สร้าง อืม

ใช่พี่เดี๋ยววันไหนผมจะหวานผมก็หวานกันเอง
อะไรเงี้ยแล้วก็เนมไม่สร้างกระแสนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรเงี้ย

ปีที่ผ่านมามันมีอะไรที่ผมทำให้ตัวเองฮือฮา
ผมก็ดอบลงมาเรื่อยดอบลงเรื่อยตามระยะเวลาที่ผมเคยบอกไว้ว่า
ของวันนี้มันอยู่ที่เวลามันมาชื่อเสียงจอมบอลมาเดี๋ยวมันก็ไป
เพราะมันจะมีใหม่มาเสมอมันมีใหม่ใหม่ขึ้นมาเสมอใช่ไหม

เด็กวัยรุ่นที่สมัยนี้ที่คน เรียกว่าไอดอลเนี่ย
แล้วบางคนก็ ก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
ใช้คำเรียกตัวเองว่าเน็ตไอดอลตามที่เขายกยอปอปั้นมากัน
ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไร
ผมหาน้อยนะหาน้อยว่า
ที่เขาเรียกคนนู้นคนนี้เน็ตไอดอลผมมองนะ

ล้านสาม เนี่ยนะ ถ้าบอกว่าผมบ้าไอ้คนที่เรียกผมว่าเน็ตไอดอลเนี่ยมันบ้าผมอีก ล้านสามอะ
เกี่ยวอะไรกับเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลมันไม่ได้บอกว่า

เน็ตไอดอลก็ตรงตัวเลยไอดอลก็คือแบบอย่างต้นแบบอย่าง

แบบอย่างที่ดีทางโลกอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณเนี้ย

การันตีได้ว่าคนคุณเป็นคนดี
ไอ้หกสิบล้านคนนั้นอาจจะมาเข้ามาด่าคุณก็ได้
ไม่เกี่ยวพี่มันเกี่ยวที่การกระทำพี่ไม่เกี่ยวที่ตัวเลข

ผมสมัครเฟสใหม่ ไม่มีคนติดตามเลย
ถ้าผมจบแล้วดิไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลแล้วดิ
หรือไงถูกป่ะถ้าพี่มาเรียกผมว่าเน็ตไอดอล

ส่วนใหญ่คนเรียกคุณเยอะไหมว่าเป็นเน็ตไอดอล
ใส่สีมันวาดภาพผมเองมาวาดผมเอง
มา ยัดเข้ามาให้ผมเองอะ ยัดคำนี้เข้ามาให้ผมอะ
โดยที่ไม่ถามผมว่าผมเห็นด้วยกับคำนี้ไหม
ยัดไว้ก่อน เพื่ออะไรไม่ทราบยัดไว้
ถามว่ามีผลดีหรือผลเสียผมผลเสียทั้งนั้นเลย
เพราะผมยังไม่เหมาะสมกับคำคำนี้แล้วอยู่เอามายัดให้ผม

ไม่อยากเป็น เอาอะไรมาอยากเป็น

ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้

ไม่ได้นู่นอะเมื่อไหร่ที่แมวออกลูกเป็นนกกับผมถึงเป็นไอดอลได้

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีความรับผิดชอบบางอย่างที่คนบอกว่า

ชอบหรือเกลียดไม่รู้นะแต่คำถามคือว่า

เนวัดดาวคือจริงแล้วชื่อเขาอยู่ในข่าวอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ดิฉันไม่แน่ใจว่าจะมีคนชื่นชมมากไหม
แต่คนชิงชังไม่น้อยสามารถพูดแบบนี้ได้

เราก็ก้ำกึ่งนะเอาเอาเนมาคุยโดยสถานภาพอะไร
ซึ่งคุณบอกคุณปฏิเสธมาตลอดว่าคุณไม่ใช่เน็ตไอดอล ครับ
คุณไม่ได้เป็นและคุณไม่อยากเป็น
ถ้าใครติดตามผมจะรู้เลยผมปฏิเสธทุกรายการเลย อื
ตอนนี้คนล้านสามเนี่ยนะคุณบอกว่าคุณไม่ใช่ก็ได้
คุณก็ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนดี ไม่ต้องทำตามคุณ ครับ ครับ

แต่คนล้านสามที่ตามคุณอยู่กับสิ่งที่คุณทำล่าสุด
คุณไม่รู้สึกว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อคนที่ตามคุณอยู่เลยเหรอ?
ผมผิด ใช่ผมผิดเลยเพราะว่า
ทุกวันนี้ที่ประคองตัวเองมาตลอดนะ
ประคองตัวเองพยายามอย่างบางทีบางเรื่องอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องที่แบบอาจจะฟิลขาดแล้วก็ได้
ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะมีทะเลาะวิวาส
จะมีการใช้คำที่รุนแรงมากก็ได้
แต่พอมาเห็นตัวเลขล้านสามพวกเนี้ย
เฮ้ย มีคนที่คาดหวังในตัวเราอยู่เว้ย
ถึงแม้เราจะบอกเขาว่าอย่าคาดหวังในตัวผมเยอะ

แต่เราก็จะพยายามมากที่สุดเพื่อไม่ให้เขาผิดหวัง
แต่ว่าครั้งนี้มันเหมือนแบบ
มันมันเป็นเพราะอะไรผมก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้

แล้วจังหวะแม่งมี ไอ้ไลฟ์ด้วย

ซึ่งหลังๆผมถ่ายทอดสดในแนวตัดพ้อตัวเองตลอด อื
ร้องไห้บ้างอะไรบ้างระบายผ่านโซเชียลบ้าง
แต่ไม่ถึงกับรุนแรงขนาดนี้
มันเหมือนมีของใหม่เข้ามาด้วยกำลังเล่นอยู่
แต่ถามได้ถามทุกคนได้ผมไม่ได้ถ่ายทอดสดบ่อยอย่างคนอื่นเขานะ
ไม่บ่อยแต่ผมเป็นคนแรกๆที่ถ่ายทอดสดได้นะใน Facebook เนี่ย
เดี๋ยวนะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคือเนเนี่ย มีปัญหาเหมือนกับที่ให้ข่าวมาตลอด ตอนนี้ ครับ
แต่จริงแล้วชีวิตคุณดูก็รุ่มดอนมีปัญหามาตลอดนะ
คือมันสู่จุดที่มันบีบอัดขนาดไหนถึงกล้าลงมือ
เพราะมีคนบอกว่ามันตายได้เหมือนกัน ถ้ามันพลาด
คือกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เนทำเนี่ยต่อให้คุณ
มันสมองตอนนั้นมันมันลวนจนเหมือนจะเป็นช่วงเอ๋อ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่จะเป็นช่วงเอ๋อ อยู่กับน้องๆนั่งเอ๋อแบบ ไม่พูดเงียบ
แล้วนึกขึ้นได้ก็ ไล่น้องออกไปนอกห้อง
เน เนไม่ใช่คน ตัวคนเดียวแล้วนะ

คือพี่ไม่รู้หรอกว่าคุณจะกะยังไง
คนลำบากกับผมมีเยอะแยะใช่ผมผมเข้าใจตรงนี้ที่คนบอกว่าทำไมไม่มองคนที่ลำบากมากกว่า
แต่ว่าอารมณ์ชั่ววูบในตอนนั้น

ขนาดคนเรียนจบปริญญาด็อกเตอร์มันยังฆ่าตัวตายกันได้เลย

เนี่ยวันนี้วันนี้มานั่งเล่าผ่านสื่อตั้งหลายต่อหลายสื่อนะจนถึงวันนี้ถ้าย้อนกลับไป

ต่อให้พยายามพูดบอกว่าผมไม่ได้กะจะฆ่าตัวตายเอาแค่บาดเจ็บย้อนกลับไปก็
ไม่ทำ อืม

มันย้อนไม่ได้แล้วไม่ไม่ต้องไปพูดถึงย้อนกลับไปดีกว่ามันย้อนไม่ได้แล้วถามว่าจะทำไงต่อไปดีกว่า

หลังจากเหตุการณ์นี้โดนเละเลยโดนพี่โดนรุ่นพี่เรียกด่าโดนตบโดนอะไรเละเทะหมดเลย อืม
ก็ โดนไม่คุยด้วยโดนแบน ไม่รับโทรศัพท์ปิดเครื่องใส่อืม

อย่าอย่าทำเขาขออย่าทำแบบนี้นะ
เสียงเสียงของใครในครอบครัวที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า
ทุกคนทุกคนผมฟังทุกคน
ผมเพียงต้องการให้ได้ยินว่าเขาเป็นห่วงเขาอะไรแค่นี้
เพราะปกติครอบครัวผมรักกันนะ

เท่าที่ฟังในประโยคเมื่อกี้ที่บอกว่าคืออยากแค่รู้แค่ว่าเขาเป็นห่วง
เหมือนในตอนย้อนกลับไปสิบกว่าปีนั้นเลยนะ

ที่บอกว่าเราเริ่มต้นมีอาการแบบนี้น่ะ
ใช่ครับผมเป็นคนที่ รู้สึกเหมือน ตัวเองด้อยค่า ตลอดไม่รู้ทำไมอืม
จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าตลอด
รู้สึกอยากเห็นค่าของตัวเองวันที่ตัวเองตาย
ว่าวันที่ตัวเองตายไปมันจะมีใครเห็นข้างเราหรือเปล่า

คิดแต่พยายามจะไม่ทำพยายามจะไม่คิด

อย่างฮิ้วเนี่ยอย่างแฟนผมเนี่ย ถามว่าเขารักผมไหมเขารักผมนะ คือไม่ ได้อยากจะ อืม
เขารักผมผมรู้ว่าเขารักผมมากนะ
แต่เขาไม่ไม่เคยแสดงออกไม่เคยพูด
มาในระยะเวลาเป็นปีแล้ว
ไม่เคยพูดรักไม่เคยพูดอะไรไม่เคย
ทุกครั้งที่ผมคุยกับแฟนผมจะเก่ง

ผมจะต้องนั่งเรียบเรียงคำพูดกันว่า

ผมนั่งกินจับฉ่ายอยู่พี่
ไม่ได้นั่งกินจับฉ่ายผมซื้อจับฉ่ายไปให้แฟนผ

สองถุง มันกินไปตอนหัวค่ำแล้วถุงหนึ่ง

ลืมอีกถุงนึงไม่กินเดี๋ยวก็เสีย
ตีสี่ก็แล้วตีห้าก็แล้วมันก็ไม่ตื่นมากินผมว่า

ผมก็ตักเทกิน

พอผมกินจับฉ่ายหมดหันมาอีกทีมันตื่น

ตัวผมสั่นไปหมดเลยพี่ใช่ไหม สั่น อืม

ก็คือจะไม่ทำถูกไหม
ตอนนี้ถ้าเราจะสรุปกันง่ายในกำลังเรียกร้องความสนใจ
ที่แค่อยากจะรู้ว่ามีคนห่วงใยเราไหม

กึ่งหนึ่งคืออยากรู้ค่าของตัวเอง

ที่เราบอกว่าไม่ต้องรออีกวันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวก็นั่งเครื่องกลับแล้ว

ซึ่งหลังจากผ่านเหตุการณ์คราวนี้น่ะ
จะใช้วิธีนี้กับชีวิตตัวเองอีกไหม?

พี่ แล้วพี่ก็มาอยู่กับผมแล้วกัน

แค่เราคุย กันตอนเนี้ยว่า เนคิด ยังไง ใช่ ใช่เ หมือนอย่างล่าสุ

เพราะผมยังไม่ตายนะวันนี้ผมยังหายใจอยู่มีโอกาส
มีโอกาสที่ผมจะสามารถเดินทางผิดได้อีก ครับ อืม

จริงไหมคือถ้าเรารับปากไปแล้วเกิดวันข้างหน้า

ขอสุดท้ายคือคนล้านสามกว่า
ที่ตามคุณอยู่หรืออาจจะมีขาจรบ้าง

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้คุณต้องการจะบอกอะไรที่สุด
ผมโพสต์ไปแล้ว ผมโพสต์ไปแล้วว่า

ผมขอว่าคนที่รักผมนะคนที่รักผมคนที่คอยอยู่ข้างผมตลอด
ผมขอบขอบคุณ ขอบใจคุณคือคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตผมแล้ว
ต้องนานแล้วแหละพวกคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตผม
แต่ว่าผมไม่สามารถตอบพวกคุณได้หมดเพราะว่าบางทีคอมเมนต์คุยกันมันเยอะ
ผมอาศัยการคุยกันผ่านไลฟ์นั่นแหละบางทีผมก็หาช่องทางให้ คุยกันเขาก็ได้แค่พิมพ์แต่พูดไม่ได้
ผมก็พยายามไปคุยกับเจ๊ช้าง เจ๊ช้างก็จะเป็นคนดังใน Facebook อีกคนหนึ่งที่ดังมาจากแคมฟอกอีกคนหนึ่ง
ทีเนี้ยสมมติพี่เล่น Facebook แต่พี่ตามผมอยู่ พี่มาดูผมไลฟ์พี่ก็ได้แค่พิมพ์
แต่ถ้าพี่มาเจอผมใน Camfrog พี่สามารถกดไมค์ขึ้นมาคุยกับผมสดๆได้เลย
สาระสำคัญที่คุณอยากจะบอกเขาที่สุดสิบวินาทีสุดท้ายของรายการคืออะไร?
คือสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันคือสิ่งที่ผิดเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าข้างผม ดีกว่า อืม
ถ้าเข้าข้างผมเหมือนคุณจะเข้าข้างคนผิดใครจะด่าอะไรก็ด่าไปคือ
แต่มันมีผมมีช่วงเวลาให้ด่านะ
เพราะพอผมรับผิดรับโทษรับอะไรแล้วก็ถือว่า
ผมรับผิดในส่วนของผมแล้วถ้ายัง เอ่อมาไม่จบไม่สิ้น
มันก็คือผมก็คือกระจกด่ามาผมก็ด่ากลับ อืม

โปรดติดตามตอนต่อไป